นี้เอาไว้โอไมครอนโอไมครอนคือโควิดสายพันธุ์ใหม่
เพื่อให้รู้ว่าประเทศไทยยังไม่จางหายจากโควิด
เพื่อให้รู้ว่าโลกใบนี้โควิดก็ยังไม่หมดไปฮะ
โอไมคอนรุนแรงขนาดไหนร้ายกว่าเดลต้าหลายเท่า
ร้ายขนาดไหนติดเร็วติดง่ายตายไว

ยังดีที่บ้านเราประเทศไทยยังไม่เจอโอไมครอน

นายแพทย์โอภาสการกวินพลท่านเปิดเผยนะฮะเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวแอฟริกาทวีปแอฟริกาเนี่ยสิบสองประเทศมาบ้านเราประเทศไทยมาประมาณสัก หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดราย

มาแล้วตรวจแล้วไม่เจอคนติดโควิด
เพราะฉะนั้นโอไมคอนสายพันธุ์ใหม่ตัดไปได้เลยยังไม่เจอฮะ
แต่ขณะเดียวกันจะไม่มีการอนุญาตให้นักท่องเที่ยว
จากอีก แปด ประเทศจากแอฟริกามาอีกแล้ว
เริ่มเมื่อไหร่เริ่มมีผลหนึ่งธันวาคมแล้วทำไมไม่มีเลยล่ะ
มันเดินทางมาแล้วแต่เรามีมาตรการในการป้องกันไว้แหละ
ห้ามเข้าประเทศไทยเป็นอันขาดคือบอสวานาโมซัมบิกแอสวาตินี
นามีเบียเลโซโทแอฟริกาใต้คือประเทศแอฟริกาใต้
ซิมบาเว่และมาลาวีนะฮะนี่คือแปดประเทศ
และก่อนหน้านี้ล่ะประเทศอื่นล่ะนอกจากแปดประเทศก็จะมีอีกแปดประเทศเหมือนกัน
ไม่เข้าประเทศไทยก็คือเริ่มใน สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป
หรือเรียกให้เราเข้าใจโอไมครอนเจอครั้งแรกเพิ่งเจอนะฮะ
เจอครั้งแรกในประเทศแอฟริกาใต้เพิ่งเจอเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่เป็นน้ำหนามตัวน้ำหนามเนี่ยอันนี้คือตัวไวรัสฮะ

คือถ้าเป็นสายพันธุ์ธรรมดาไอ้ตัวแหลมหรือหนามมันจะไม่ถี่เท่านี้
มันคือโปรตีนชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
โปรตีนชนิดนี้มันจะไปจับตัวกับเซลล์ของมนุษย์

ถ้ารุ่นเก่าๆมันจะเป็นหงอนๆแดงๆหัวมันจะทู่
ถ้าเป็นรุ่นใหม่คือโอไมคอนหัวเหมือนลูกศร

แล้วมันมีโอกาสที่จะติดง่ายกว่าติดไวกว่าตายไวกว่า

เพราะว่าปกติแล้วสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ทั่วไป
แต่ตัวโอไมครอนเนี่ยห้าสิบจุดด้วยกัน
จุดเราเคยเจอประมาณสักยี่สิบกว่าจุด

เพราะฉะนั้นวัคซีนในโลกใบนี้ยังไม่มีอะไรรับมือกับเจ้าหนี้ได้
เดลต้ายังแย่เลย เดลต้ายังแก้แทบจะไม่ตกเลย
โอไมครอนอีกแล้วและที่สำคัญโอไมครอนมันเป็นนักหลบหลีก
มันเจอแอนตี้บอดี้มันเจอวัคซีนในร่างกายเรา
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอมันหลบได้อะสำหรับในในร่างกายของมนุษย์นะครับ
จึงกลายเป็น กลายเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มีความอันตรายแรงกล้าเหลือหลายจริงๆฮะ
จำชื่อนี้เอาไว้โอไมคอนบ้านเราประเทศไทย
แม้จะยังไม่มีก็ต้องดูแลรักษาเรื่องของความปลอดภัยเอาไว้ของแต่ละคนแต่ละคนนะฮะ
ขยับไปดูตัวเลขวัคซีนเมื่อวานนี้อาจจะฉีดไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่

โดสเข็มหนึ่ง สอง สามและเข็มสี่ส่วนภาพรวมประเทศไทย
ตั้งใจจะไปร้อยล้านโดสให้ได้ในห้าธันวาคมนี้
เมื่อวานนี้เป็นตัวเลขที่ เก้าสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นยี่สิบเอ็ด โดส
นับถอยหลังจริงนับถอยหลังเนี่ยเขานับใหม่แล้ว
ให้เหลือแค่ห้าธันวาคมมั่นใจว่าจะไปหนึ่งร้อยล้านโดสให้ได้
คือประมาณสักห้าวันหรือเจ็ดวันข้างหน้าเท่านั้นเองนะฮะ

แล้วถ้าเราป้องกันไม่ให้แปดประเทศนั้นมาประเทศเรา

ใช่ค่ะตรวจไม่เจอนะคะ